ส่วนที่จังหวัดสงขลาสงขลานะคะสองสาวเขาทะเลาะกัน
พอทะเลาะเสร็จแล้วกลับบ้านแยกย้ายเหมือนจะจบนะคะ
แต่พอกลับบ้านไปมีหนึ่งฝ่ายไปบอกน้องชาย
เล่าเรื่องให้น้องชายฟังน้องชายโกรธแทนค่ะ
เอาประทัดยักษ์ไปคว่างใส่บ้านคู่กรณี
พังยับเลยนะคะกันศาสตร์เนี่ยพังเลยนะแต่เป็นช่วงนี้
เป็นช่วงที่สองคนสองสาวเนี่ยเขาตีกันเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นต้นเรื่องเพราะมันเป็นคลิปออกมาแบบนี้
กลุ่มเพื่อนก็ยืนล้อมมีหญิงสูงอายุ
ซึ่งแทนตัวเองว่าแม่พยายามเข้าไปห้าม
แล้วก็บอกว่าเห็นแก่แม่นะเห็นแก่แม่นะแต่หญิงสาวทั้งคู่
ก็ไม่ฟังเลยตบกันนัวแบบนี้เลยนะคะ หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.ประดังเบซาได้รับแจ้งเหตุมีคนเอาประทัดยักษ์ ไปขว้าง
ใส่บ้านประชาชนซึ่งเป็นร้านขายของชำเนี่ยค่ะพอไปถึง
บ้านไม่มีคนอยู่ก็คือปิดเงียบ

พังเสียหายส่วนบ้านที่เกิดเหตุ

ประตูใส่กุญแจปิดสนิทเลย
ต่อมาเจ้าของบ้านไปให้การกับตำรวจ
บ้านหลังนี้ได้ให้น้องสาวมาเช่าอยู่นานแล้ว
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้น้องสาวไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า
ตำรวจตามตัวน้องสาวเจ้าของบ้านมาสอบสวน
ก็เลยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเธอไปทะเลาะกับหญิงคนหนึ่ง
มหึงหวงผู้ชายก็เลยนัดมาตบกันที่หน้าบ้านตัวเอง
ซึ่งเป็นร้านขายของชำที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี่แหละ
แยกย้ายกันไปน้องชายอีกฝ่ายค่ะ
พอได้ทราบเรื่องของพี่สาวโกรธแค้นแทน ที่สู้แรงเธอไม่ได้
ก็เลยไปซื้อประทัดยักษ์สามลูกมัดด้วยยาง
จุดชนวนคว่างใส่บ้านเธอเลย
เพราะดีตอนนั้นออกไปนอกบ้านไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตามรวบตัวน้องชาย
มือคว่างประทัดได้แล้วนะคะอายุสิบเก้าปีเองน่ะ
แต่อย่างไรก็ตามต้องแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ